ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนอารมณ์หน่อย

คุณพ่อมีลูกแล้วยิ่งถ้าเป็นลูกชาย
เขาก็ต้องเล่นด้วยกันสนุกสนานถูกไหม
คุณลูกชายส่วนใหญ่ตอนเด็กสมัยปฐม

ปล่อยพลังได้เล่นอะไรกับคุณพ่อแบบนั้น
ตัวละครหลักเลยที่เด็กอย่างเราชอบเป็น

ไอ้มดแดงกัดแข้งกัดขากัดเสื้อกัดผ้าตุ้งแฉ่งตุ้ง

นี่ที่จะพาไปดูคือไอ้มดแดงคาเมนไรเดอร์ แล้วเขาเล่นกับคุณพ่อยังไง
ไปดูกันหน่อยครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนไอ้มดแดงเนี่ยมันจะมีท่าไม้ตาย สุดยอดไอ้มดแดง
คือสกายคิก คือถ้าถีบอย่างนี้ใส่ผู้ร้ายเมื่อไหร่ ท่านี้
ในการ์ตูนผู้ร้ายจะต้องระเบิดตู้ม แบบนี้แบบนี้เลย
ใช่มันคือตอนจบของเรื่อง แต่ว่าน้องเขากระโดดไม่ได้
ก็เลยลอยได้เอา ใช้เจ้าตัวเก้าอี้ที่มันมีล้อแบบนี้เลื่อน
น่าจะเป็นพี่ชาย พี่ชายน่าจะ ช่วยน้อง แล้วคนเลื่อนนี่คือพี่ชาย แล้วพี่ชายอยากเป็นไอ้มดแดงบ้างไหม
โอ้ถ้าผู้ชายอยากจะเป็นเก้าอี้อาจจะพังเพราะตัวใหญ่แล้ว
แต่น้องตัวเล็กนิดเดียวมาจีบคุณพ่ออย่างนี้สนุกสนานกันไป
เกิดเป็นคุณพ่อต้องเป็นขนาดนี้เลย โอ้ต้องทำได้ทุกอย่าง
ตอนจบ ฉากจบที่แท้จริงของเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูครับ

เออ
โอ้โห เป็นไงผมบอกแล้วนี่คือฉากจบที่แท้จริง
มันจะเป็นอย่างนี้คุณพ่อได้ตั้งตัวไหมน่ะนะ

ทำเนี่ยโอเคสนุกกันไป
ค่ะแต่พอจบแล้วเนี่ยเหมือนอารมณ์ยังไม่จบ
แล้วพี่ชายดูสะใจสุดเลย

ลุกขึ้นมาเออจบแล้วเนาะ

พอแล้วมั้งสงสารพ่อ
ช็อตที่แบบว่าช็อตแบบว่าเป็นจุดพีคเลย
ขอดูอีกทีได้ไหม ดูกันไป
เทควันโดสายดำ
มอบเพลงนี้ให้ดีกว่าเดี๋ยวร้องให้ฟัง

เกิดเป็นตัวพ่อต้องมีใจอดทน
จะกี่ครั้งกี่หนทนเจ็บเอาไว้
จะคอยทำร้ายกันอีกนานแค่ไหน
หรือว่าคุณพ่อเจ็บตัวไม่เป็น
โอ้ยขำนะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ

เตรียมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงคะ?
จะต้องมาแบบว่าแปลงกาย
ฉันก็ทุกวันนี้ก็มีโดนอยู่บ้าง

คุณแม่ยังโดนเลยแล้วคุณพ่อจะไปเหลืออะไรล่ะครับ

แต่ลูกสาวไงลูกสาวอาจจะไม่
สงสารคุณพ่อนะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อ
สงสารพ่อจังคุณผู้ชมบอก

ให้ลูกเตะบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป
บางทีโดนเมียกระทำบ้างก็โดน
อย่างคุณชนะอย่างนี้โอ้ยไม่ต้องสืบเลยอะ